ส่วนพื้นที่จังหวัดระยองนะคะอย่างที่เราทราบกันว่า
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่อนข้างมากนะคะ
แล้วก็หลักเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ที่ติดเชื้อไล่ไทม์ไลน์ให้ดู
ว่าไปลักลอบเล่นการพนันในบ่อนการพนันนะคะ
วันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยองนะคะ
แต่ว่าไปดูบรรยากาศตอนเช้ากันก่อนที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ได้มีการแถลงผ่านเพจไทยคู่ฟ้านะคะ
วันนี้เนี่ยท่านนายกไม่ได้ออกมาแถลง
หรือว่าสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนทุกวันที่จะเจอหน้ากัน
เนื่องจากว่าก็ต้องป้องกันโควิดสิบเก้าค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องระวังตัวแบบที่สุดเลยนะคะ

หลีกเลี่ยงการพูดคุยกันในระยะใกล้
ต้องล้างมือตลอดใช้แอลกอฮอลล้างมือตลอดเวลา
ไม่อยากให้คนแพร่เชื้อกันไปแพร่เชื้อกันมา

กลายเป็นว่าจะต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงในการจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกจังหวัด
เพราะว่าก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็เลยต้องถาม
คำถามนี้คนอยากรู้กันเยอะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จะล็อกดาวน์แบบทั้งประเทศเลยไหม
เพราะตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้าแต่ละวันเนี่ยตัวเลขเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูง
จะล็อกดาวน์เลยไหมท่านนายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงลองฟังดูนะคะ
หลังปีใหม่นี้หลายคนก็ถามว่ามีแนวโน้มจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่การปฏิบัติตัวของพวกเราทุกคน
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไปนี้
ถ้าทุกคนปฏิบัติตามมาตรการที่สบคชี้แจงไป

ผมคิดว่ามันคงไม่ไปไม่ถึงจุดนั้น
เราต้องคาดหวังเราต้องมีศรัทธา ร่วมกัน
ไม่ใช่ฝ่ายรัฐอย่างเดียวเจ้าที่อย่างเดียวมันไม่พอ
หรอกครับ เรามีศรัทธา ร่วมกันว่าเราจะทำอะไร
เพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
นั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมุ่งหวังไปตรงนั้นตรงนั้น
ไม่ว่าจะฆาตการการเมืองฆาตการประจำอะไรก็แล้วแต่

เป็นเวลาที่จะต้องดูแลประชาชนไปด้วยกันนะครับ